ตอนนี้โดนกดดันอย่างหนักหน่วงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าอยากมีหลานแล้วค่ะซิสค่ะ
งานนี้เฮียบอยบอกกับพี่แจ๊กกะรีนนะคะว่ารับเรื่องแล้วครับผม
แต่เรื่องแต่งงานเนี่ยเออมันก็ต้องปรึกษาหารือกับครอบครัวของฝ่ายหญิงก่อน
ส่วนตัวเฮียบอยเองเนี่ยตอนนี้โอ้โหทำอะไรล่ะคะ
เพิ่มเติมคืออะไรรู้ไหมจ๊ะต้องดูแลตัวเองให้หล่อแล้วก็ฟิตเหมือนเดิม
แหมจะหล่อจะฟิตไปไหนเตรียมเป็นว่าที่จอบอเจ้าบ่าวหรือเปล่า
เพราะเอาจริงนะปีหน้าเฮียบอยของเราเนี่ยก็จะอายุสี่สิบปีแล้ว
ดังนั้นต้องหาวิธีออกกำลังกายให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรงแข็งแกร่ง
อะจะเป็นกีฬาอะไรนั้นลองไปฟังเฮียบอยกันหน่อยจ้ะ ค่ะ
ก็ต้องดูแลตัวเองเยอะกว่าเดิมด้วยแหละเพราะว่าด้วยวัยของเราที่มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
รื้นก็พยายามหากิจกรรมอะไรที่แบบ วนเข้ามาใหม่บ้างจะได้ไม่เบื่อ
เช่นแบบล่าสุดตอนนี้ก็แบบไปลองปั่นจักรยานบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
เราจะเจ็บหลังไหมคะกระดูกอะไรอย่างนี้

หมายถึงว่าเราคือเราถ่ายไว้แล้วหรือว่าไง

ตอนนี้ก็รอลุ้นเลยนะคะว่า
จะได้เลิกงามยามดีเมื่อไหร่
ตอนนี้ก็ต้องคุยกันก่อนภายในครอบครัวกันก่อน

คุณแม่เนี่ยคุณแม่งามทิพย์เขาก็บอกมาแล้วแหละว่า
เขาเผยไต่มาขนาดนี้โอ้โหถ้าฉันเป็นคุณบอย
ฉันต้องไปหาพระแล้วนะดูเลิกดูยามแล้วนะ
ก่อนไปหาพระต้องหาพ่อแม่ของน้องเจก่อน
สิบมันกำลังพอดีพอเหมาะพอเจาะนะจ๊ะ
ทางนี้ก็รอเชียร์อยู่นะคะ